มีเรื่องราวความทุกข์ใจของเจ้าของบาร์แห่งหนึ่งที่ภูเก็ตครับ
ลูกค้าพากันมากินดื่มเสร็จแล้วเนี่ยพอเช็คบินไม่ยอมจ่าย
กินเหล้าทำเก้าอี้หักพอคิดเงินไม่ยอมจ่ายไม่พอ
อ้างตัวเป็นญาติกำนันคนดังในพื้นที่อีกต่างหาก
หลังจากนั้นลงไม้ลงมือทำร้ายร่างกายเจ้าของบาร์
ซึ่งเป็นผู้หญิงนะฮะ แบบนี้ครับ โอ้โห
ได้
วงจรปิดของร้านครับคุณผู้ชมและอามินครับ
นี่มุมแรกนะดูจากเวลาเกราะมุมขวาด้านล่างในเกือบตีหนึ่งนะฮะ
ยี่สิบเก้าสิงหาคมที่ผ่านมาครับ
เจ้าของบาร์เป็นผู้หญิง เช็คบินลูกค้าแต่ละโต๊ะก็จ่ายเงินแล้ว
ก็เหลือกลุ่มนี้ฮะยังไม่ยอมจ่ายเช็คบินค่าเหล้าค่าเครื่องดื่มค่าทำเก้าอี้หัก
ลูกค้าซึ่งมีสองผัวเมียรวมอยู่ด้วยในกลุ่มนั้นเนี่ยนะครับไม่ยอมจ่ายแล้วก็ทะเลาะกัน
พอมันมีจังหวะที่ถึงเนื้อถึงตัวกันปั๊บ

หลังจากนั้นเกิดเหตุชุนละมุนยื้อกันไปยื้อกันมา

มีกระชากหัวครับผลักหน้ากันเข้ามาแบบนี้
อีลุงตุงนังไปหมดครับผู้หญิงกับผู้หญิง
บางทีมีผู้ชายเข้ามาผสมด้วยตามที่เห็นในคลิป
จากนั้นลูกค้าซึ่งเป็นผู้ชายเสื้อสีขาวกางเกงขาสั้นเนี่ย
มีจังหวะที่วิ่งเข้าไปแล้วเอามือไปค้ำคอพนักงาน

แล้วมีจังหวะที่เขาคว้าขวดจะตีหัว

แล้วดูอีกจังหวะหนึ่งฮะ โอ้ยนี่มุมนี้มุมนี้เห็นชัดเลยอะ
คุณเห็นจังหวะที่มือคว้าขวดแล้วฟาดลงไป
โดนต้นคอผู้หญิงที่ใส่เกาะอกสีดำไหมฮะ
นั่นเจ้าของบาร์ใช่ไหม แล้วมีคนเข้าไปช่วยเอาขวดออกมา
โซดาเอยขวดเหล้าเอยแตกเกลื่อนกลาดเลยฮะ
จังหวะนี้คว้าปั๊บฟาดเข้าไปโดนต้นคอไทยทอยตรงนั้น
เอาแต่นั่นผู้หญิงคนนั้นนี่มากับฝ่ายชายใช่ไหม

มีดึงหน้าดึงหัวดึงคางเอาไว้แบบนี้ครับ
นาทีความวุ่นวายที่เกิดขึ้นที่บาร์แห่งหนึ่งครับ

หนึ่งกันยายนที่ผ่านมามีข้อความบอกว่าสดจัง
อ้างเป็นญาติกำนันคนดังกินเหล้าทำเก้าอี้ร้านหัก
เช็คบิน หกพัน กว่าบาทบวกค่าเก้าอี้อีก หนึ่งพัน กว่าบาท
ไม่พอใจ รุมอัดผู้หญิงเจ้าของร้าน
แจ้งความยังไม่คืบหน้าผู้เสียหายบอกเส้นใหญ่
เลยร้องเรียนผ่านเพจข่าวท้องถิ่นโหดจังจังหวัดภูเก็ตให้ช่วยเหลือ
ตามความคืบหน้าเรื่องนี้ตรวจสอบเรื่องนี้กันหน่อยครับ

ในพื้นที่ตำบลราวัยอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ต
เจ้าของร้านเป็นผู้หญิงชื่อว่าคุณอิชยาอายุ สามสิบหก

บอกว่า ยี่สิบเก้า สิงหาก่อนเกิดเหตุประมาณสักสี่ทุ่ม
มีลูกค้าเข้ามานั่งในร้านสี่คน
แล้วผัวเมียฝั่งคนที่ก่อเหตุเนี่ยตามเข้ามาน่าจะเป็นเพื่อนกัน
ตามมาสมทบแต่ว่าแยกโต๊ะกันนะแล้วก็สั่งเครื่องดื่ม
แต่โต๊ะใครโต๊ะมันเรียกพนักงานมานั่งดริ้งด้วย
จนเวลาร้านใกล้จะปิดเกือบตีหนึ่งนะฮะก็เห็นในวงจรปิดอยู่นะ
เที่ยงคืนห้าสิบกว่าเนี่ยก็ไปเคลียร์บินค่าเครื่องดื่ม
ต้องเช็คบินคิดเงินละ หกพันสองร้อยยี่สิบ บาท ค่าเครื่องดื่มนะ
รวมกับค่าเก้าอี้ที่ลูกค้าทำหักเป็นเงินเจ็ดร้อยบาท
จริงเนี่ยคิด หนึ่งพัน มันเป็น เจ็ดพันสองร้อยยี่สิบ แต่ไม่เป็นไรอะ

ลูกค้าโวยวายไม่ยอมจ่ายและโยนบินให้กันไปให้กันมา
เหมือนคนนี้เอาไปดูไม่จ่ายอีกคนดูไม่จ่าย

พนักงานต้องมาบอกว่าเอาไงดีเจ๊เขายังไม่จ่ายเลยเนี่ย
แล้วเริ่มเกี่ยงกันครับแล้วมีปากเสียงกับพนักงาน
จากนั้นผัวเมียฝั่งนั้นเข้ามาทำร้ายร่างกายเธอ
เป็นเจ้าของร้านนะและเป็นผู้หญิงด้วยนะ
กระชากหัวดึงผมเอาขวดเหล้าตีไทยทอยจนบาดเจ็บ
มีภาพนิ่งที่เธอโชว์บาดแผลรอยถลอกรอยช้ำ
ที่เกิดขึ้นบริเวณต้นคอเดี๋ยวลองดูก็ได้เนี่ยครับ
เห็นไหมฮะต้นคอฝั่งขวาเนี่ยฝ่ายหญิงฝั่งนู้นเนี่ยเข้ามาล็อกคอเธอ
ให้ผู้ชายเอาขวดตีระหว่างนั้นมีผู้ชายสองคนเข้าไปห้าม
และแย่งขวดไปได้ก็คือนาทีวุ่นวายตรงแถวเคาน์เตอร์บาร์นี่แหละครับ
หลังเกิดเหตุไปแจ้งความแล้วแจ้งตำรวจแล้ว
ตำรวจมาสอบถามว่าเกิดอะไรขึ้นแล้วมีคนในร้านบอกว่า
หนึ่งในฝั่งนั้นเนี่ยเห็นเขาว่ากันว่าเป็นน้องชายกำนัน
เธอเลยรู้สึกไม่สบายใจครับ
ที่เขาซื้อให้กับพวกพนักงานน้องน้องด้วยดื่มด้วย พอทีเนี้ยเขาก็ยังไม่ยอมยังไม่ยอมจ่ายกันหนูก็เลยโอเคพี่งั้นก็จ่ายแค่ยอดยอดเครื่องดื่มมาละกัน
ต้องจ่ายค่าเก้าอี้หนูก็พูดกับเขาดีดีไม่ได้ขึ้นเสียงหรืออะไร
แต่บางทีในคลิปอาจจะเสียงดังเพราะว่าเพลงมันเสียงดังค่ะ
หนูก็ตอนนั้นก็ คอแหบด้วย
หนูก็รู้สึกกลัวพี่ว่าแบบว่าเรามีเรื่องกับคนแบบนี้เหรอ
แบบคนใหญ่คนโตหรือคนมีอิทธิพลอะไรอย่างนี้ค่ะ
หนูก็รู้สึกกลัวนะเพราะหนูยังต้องทำงานอยู่ที่นั่น
แล้วตำรวจเขาก็เลยแนะนำว่าให้หนูไปแจ้งความ
ไปเอาใบรับรองแพทย์อะไรอย่างนี้ค่ะหนูก็ทำทำตามขั้นตอน

ไปตรวจกับคุณหมอเพื่อเอาใบรับรองแพทย์แล้วก็แจ้งความ

แล้วก็รอฟังด้วยว่าอีกฝ่ายนั้นจะมีคำชี้แจงเพิ่มเติมอย่างไร
หากมีความคืบหน้าเดี๋ยวจะรายงานให้ทราบต่อไปนะฮะ